มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

กลับมามูกันต่อกับสองแม่ลูกมูพันล้าน

วิญญาณของคุณพ่อยังวนเวียน

น้องแจ๊สก็ยังมีสัมผัส
และเห็นบางสิ่งบางอย่างมาตั้งแต่เด็กๆอีกด้วย
แต่เห็นบอกตัวตัวน้องแจ๊สเองเนี่ย
เคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่อยู่ดีเนี่ยเล่น

ไม่ใช่แบบเด็กเล็กผู้หญิงเล็กอะ
ครั้งนี้ประมาณหกโมงเย็น

ก็ออกข้างนอกซื้อพิซซ่าให้เรากิน ตอนนั้นเราก็เล่นอยู่ แล้วแบบว่าเล่นไปอืม
เล่นมาแล้วก็ได้ยินที่ห้องที่หนูอยู่ปัจจุบันเนี้ย ก็แบบเสียงเด็ก เด็ก อืม
นั่งอยู่ด้วยกันยังเล่นอยู่แล้ว

เขาบอกดีเป็น

เพราะว่าได้ยินเสียงเด็กข้างบนหัวเราะ แม่เลี้ยงกุมารทอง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

ตื่นปั๊บก็เห็น ฝา เห็นด้านฝาแบบว่ามีรูปร่างอะไรสีขาวๆ
เป็นเงาเงาควันควันขาว เงาเงาควันควันขาวแบบนั้น
แล้วมันจะแบบว่าชี้ที่ห้องตู้เสื้อผ้าของเรา แล้วเราก็ไม่ได้สนใจ

ก็ไม่ได้คิดว่าแบบไม่ได้เห็น แบบตัวตัว นั่น แต่ แต่เห็น
ใช่แบบว่าแบบว่าใช่เห็นแบบชี้ ชี้ ชี้อย่างนี้
ใช่ค่ะเราเราไม่ได้แบบคิดอะไรมากไม่ได้กลัวเราก็แบบไม่ได้สนใจ

แล้วก็ที่เรื่องผีอำอันเนี้ย ประมาณ ห้าห้าปีกว่าๆใช่ไหม

ปีที่ผ่านมา ตอนนั้นมันเกิดสองเดือนติดติดกันเลย

แบบว่าเราจะนอนใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเรายังตื่นอยู่
แต่ว่าเราขยับตัวไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ปั๊บก็แบบ เสียง
พูดเสียงอะไรไม่ได้ออกเราก็เรียก
แม่ไม่ได้อึดอัดค้างอยู่อย่างนี้
ค้างอยู่ แล้วมันจะรู้สึกว่ามีอะไรจะแบบเข้าในตัวเราแล้วก็ทะลุออก
หมายถึงมีอะไรบางอย่างวิ่งเข้าวิ่งออกอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ แบบทั้งคืนเลยแล้วนอนหลับไม่ได้เลย
แล้วในภายในสองเดือนแบบว่าทนไม่ไหวแล้ว

ใช่ค่ะแล้วก็บอกแม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้น

แม่วันนั้นก็นั่งสวดมนต์หน้าห้องหิ้งพระ
สองเดือนเนี้ย เข้าออกเข้าออกในร่างหนูอะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จุดทูปเนอะ แบบไหว้พระอะ

ใช่ เอาน้ำมนต์มาเอาน้ำมาก็ทำน้ำมนต์ อืม
ทำเองเลยเหรอฮะ เออทำเองไง ก็
ทำน้ำมนต์แล้วก็เสร็จแล้วก็เชิญเชิญเทพที่เรานับถืออยู่อะ
ก็บอกว่าโอเควันนี้ ไม่ได้นะอย่ามาอย่ามาแตะต้องลูกฉันอะไรเงี้ย
เราก็เริ่มเริ่มสวดแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิ แล้วตอน

ร้องไห้แล้วก็แบบ พูดเสียงอะไรออกไม่ได้เลยความสวด เนี่ย สะอึกสะอื้นอ่า

พอเราทำเชิญเทพทุกองค์ท่านขึ้นไปหมดแล้ว
เราก็เริ่มละเริ่มเอาน้ำมนต์มาตบหัวและตบไหล่สองข้างสองที
แล้วบอก ห้าม มาอีกใช่ของ ลูก
แจ๊ก็ตอนนี้แจ๊ก็จะเต็มตัวเลยร้อง

ใช่ลงบอกไม่ให้เราไม่ให้
เพราะว่าอย่างเด็กต้องเรียนก็ตบหลังสองที

เขาต้องการอยู่ด้วยแหละแต่นี่มันยังเด็กคือเขายังยอมรับไม่ได้เรื่องเนี้ย
คือ ยังไงมันยอมรับไม่ได้เด็กยังไม่รู้ไงว่าจะทำอะไร
เราก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเทพหรือว่าเป็นผีที่จะ เข้าออก เข้า
ผมถามแม่อย่างนี้แล้วแม่ไปรู้ได้ยังไงว่าเขาจะมีคนมาเข้า

แล้วแม่ไปรู้ได้ไงว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องทำพิธีแบบนี้ต้องตบอย่างนี้เทพขึ้นไป

ก็มีจิตสัมผัสของตัวเองเนอะมันพูดยากนะจะพูดยังไงดีล่ะ

ใช่เราทำได้ มีองค์ทำได้ ตรงมีองค์
ถ้าเราตั้งจิตของเราเนี้ยเราจะเห็น

เห็นบอกว่ามีเทพองค์หนึ่งซึ่งแม่บูชาอยู่เนี่ยน่าจะมาขอแฝงร่างน้อง

ทำไมถึงคิดว่าเป็นพระแม่อุมาเคยเห็นใช่ไหม
เพราะว่าเรานับถืออยู่ที่บ้านเราอะบูชาอยู่ แล้ววัดเราก็ไปประจำวัดอินเดีย
แม่นี่มูสู้ตายเหมือนกัน เด็กๆผู้หญิงส่วนใหญ่เห็นตุ๊กตาก็ต้องร้องอยากได้
แต่ลูกสาวแม่แปลกเห็นพระพิคเนธไม่ได้

ตอนนั้นก็ตอนพ่อเสียก็ประมาณห้าขวบครึ่ง
เพราะเขาอยากได้พระคเนศองค์นี้มากร้องกอด เพราะว่าเขาทำอยู่ที่วัด
ใช่ตอนนั้นไปวัดฮินดูบ่อยกับแม่อยู่

บอกว่าอยากได้ก็เอาไปแล้วเขาก็ให้ เรา ให้เช่า

ใหญ่นะประมาณสักขนาดนี้แหละเนี่ยแล้วสูงขนาดเนี้ย
พอครบรอบตายของแฟนเนี่ย เราจะเอาอาหารเนี่ยไปถวายที่วัดอินเดีย
แล้ววันนั้นตัดสินใจโอเคแม่พอมีเงินละ
ก็เลยเช่ามา พันเก้าร้อยเหรียญ
เอามาวันแรกพระอินเดียก็ยกสี่คน

ทีนี้กลับบ้านเนี่ยมันไม่มีผู้ชายเลยที่บ้านอยู่สองคนแม่ลูก
ก็มีคนข้างบ้านคนเดียว

วันนี้มันตากแดดมาสองวันแล้ว

ตอนตอนนั้นยังไม่ได้ทำที่ให้ท่าน
อยู่ตรงนี้ก่อนนะ ก็เอากระดานวาง
ก็บอกว่าเอากระดานเลื่อนเขาก็ยกขึ้นคนเดียวอะ
อย่าแปลก ใจ ใช่ ใช่ ไม่อะฮะยกขึ้นแล้วก็เลื่อนลงมา คน เดียวเลยเหรอ จากพระสี่รูปยกเนี่ย นะ
เลื่อนแล้วเขาก็ขยับยกได้อะ จากสี่คนอะเขายกเอาไปตั้งให้ได้

ตั้งแต่องค์นี้เข้ามาปุ๊บ ก็ถึงรู้ว่าตัวเองเริ่มเป็นเศรษฐี
ก็เริ่มดีขึ้น ชีวิตดีขึ้นแบบว่าเริ่มมีเงินล้าน
เริ่มมีอะไรใครเป็นคนบูชาส่วนใหญ่
หนูหนูกับแม่ บูชาด้วยอะไรครับ
มีนมและน้ำผึ้ง และ อ้อย ใช่ ท่านชอบ นมกับ น้ำผึ้งแล้วก็ อ้อย
ครับเอาละฮะก็หลังจากที่ได้รับมรดกเห็นบอกกลับมาเมืองไทยนะฮะ
ก็เลยเดินสายทำบุญที่แรกที่ทำบุญคือที่ไหนฮะ
อ่าพุน้ำร้อน กาญจนบุรี ทองผาภูมิ ทำไมถึงไปที่นั่น
เพราะว่าบ้านเราบ้านแม่อยู่ที่นั่น
ต้องย้ายจากสุพรรณเนี่ยไปอยู่ที่นั่นเลย
ตอนนั้นแม่ก็เริ่มเขาเริ่มสร้างโบสถ์กัน
สร้างกันไปสร้างกันมาจนจบ

ประมาณสองวันท่านก็เสียอีก

นี้ท่านเสียเขาก็เริ่มจัดวิธีการที่จะ

ก็ เรียอะไรกันโน่นนี่นี่นั่น
เราก็ลงศพเนี่ยเราช่วยไปแล้ว
สองหมื่น ตอนนี้ก็เริ่มคุยกันแล้วเราก็นั่งฟังว่า

อ่าเมนลอยฟ้า ตอนนี้แม่เนี่ยจะต้องบินกลับ ประมาณอีกสองวันเผาไม่ได้แน่ อืม
ก็เลยบอกว่าโอเค เอางี้ละกันเดี๋ยวช่วยจัด เมนลอยฟ้าให้
แต่ว่าค่าน้ำมันกับค่าดอกไม้เนี่ยก็ให้หาเอง
ตอนนี้ก็ไปสังกะไปเบิกเงินก็มาให้แสนห้า ก็ ครับ
เริ่มตั้งแต่นั้นมาก็เราก็ แล้วมีวันก็อาจารย์ใหม่มาก็นั่งพูดโอ้
พอแม่พอแม่ให้เงินไปแล้วแม่ก็ไม่ได้อยู่ในงานแม่ กลับเลย ถูกไหมฮะไม่ไม่ได้อยู่กลับเลย
หลังจากนั้นพระอาจารย์คนใหม่มาบอกอยากจะฝังลูกนิมิตเหลือเกิน
เราเองพูดกับ อาจารย์ พูด ว่าอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เคิงเคยพูดไว้ว่าอย่า อ๋อแม่พูดยังไงต่อ ฮะ
ก่อนตายเนี่ยอยากฝังลูกนิมิตให้ มันจบืให้มันจบงานเรื่องโบสถ์อ ม
เราก็โทรหาลูกเออเอางี้ละกันเพราะอาจารย์คุยกันว่าหกแสน เราบอกอะหกแสน
เราไม่แน่ใจละหกแสน หกแสนที่ค่าค่าฝังลูกนิมิตใช่ไหมฮะ
ทุกอย่างไม่มีอะไรเลยในวัด ก็เริ่มทำหมดจะลงสารา
เอ๊ะหกแสนมันไม่ใช่แล้วล่ะสองล้านมันก็หมดละ
ก็โทรกริ้งอันนี้ส่งเงินให้แม่อีกสามล้าน
โทรไปหาใคร โทรไปหาลูกสาวขออีกสามล้าน นี่

เป็นเงินของลูกทั้งหมดของนางนี่แหละ

ก็โอเคแม่ก็โอนเข้ามาในบัญชีอีกสาม

ก็เริ่มดำเนินเรื่อง ทุกเรื่องตั้งแต่ จัดงานไฟทุกเรื่องในวัด
ทำบุญวัดนั้นไปห้าล้าน ถูกไหมฮะ ง่ายๆคือห้า ล้าน เต็มๆเลย เนาะ ใช่ เต็ม เต็ม อ่า อ่า ทำไมแม่ขอบุญขอเงินทำบุญทีละห้าหกล้าน

หนูหนูก็ให้เลยที่แม่มีความสุขอะไรแบบเนี้ยหนูก็ให้

โทรเข้ามาไม่ขาดสายจนทั้งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์
เขาบอกว่าดราม่ายังไม่หมดเพราะว่า ลูกบุญธรรม
ก็คือเป็นดาราด้วยแมงปอชนทิชาใช่ไหมฮะ
ก็มีข่าวว่าแมงปอจะฮุบสมบัติ
เห็นบอกว่าตัวคุณปอเองเนี่ยก็มีเรื่องราวมูมู
แล้วก็มีเจอเรื่องราวของดวงวิญญาณบ่อยเหมือนกัน

เดินลงบันไดเวทีปุ๊บก็ยายเนี่ยมายืนอยู่
อีกแล้วใช่ค่ะ คนเดิม คนเดิม
กลับมาที่บ้าน อาบน้ำอาบท่าอะไรเสร็จปุ๊บ
พอเดินออกมามองไปที่พื้นอ้าว เราไม่มีเงาหัว
ว้าย ฮะ
แล้วรถเนี่ยเราผ่านไปเรามองปุ๊บเฮ้ย

มคมค